ที่สุราธานีค่ะมีเหตุการณ์ที่ตำรวจเนี่ย
นอกจากจะไปตรวจสอบแล้วต้องขยายผลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันจนมีคนตาย
แต่ที่แน่มันมีสามประเด็นที่หลายคนกังขาคือหนึ่ง
ปืนซื้อตามอินเทอร์เน็ตใครก็ซื้อได้ง่ายขนาดนั้นเลยจริงเหรอ
เยาวชนอายุไม่เกินสิบแปดปีไปนั่งดื่มกินแอลกอฮอลกลางค่ำกลางคืนได้ด้วยเหรอ
และสามคือการยิงปืนในที่สาธารณะเดี๋ยวนี้จะเป็นใครก็ยิงได้ทั้งนั้นเลย

แล้วคนตายนะคะไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
เป็นเหยื่อแท้เลยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุราธานีท้องที่สพขุนทะเลค่ะ
ผู้ตายคือนางสาวอัชราพรงามลุนหรือว่าน้องอุ้มนะคะ

น้องถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอเข้าราวนมซ้ายหนึ่งนัด
ตอนแรกน้องบาดเจ็บสาหัสแต่สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
จากการสอบสวนเพื่อนผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์
เพื่อนผู้ตายที่ว่าอายุคือ สิบห้าถึงสิบแปด ปีนะคุณคิง

เขาบอกไปเที่ยวดื่มกินกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ

พอร้านปิดก็ขี่รถซ้อนสามกันไปสองคัน
ตามถนนเส้นหลังมหาวิทยาลัยราชพัฒน์
บังเอิญไปเจอคู่อริเก่าที่เคยมีปัญหากันขี่สวนมาสี่คนสองคัน

ไปกินข้าวต้ม จังหวะไปกินข้าวต้มอ้าวคู่อริดันตามมาเจออีก
แล้วคู่อริยิงปืนขึ้นฟ้าขู่หนึ่งนัดเจ้าของร้านข้าวต้มกลัวจะมีปัญหาเลย
บอกเอ้ยไปทะเลาะกันข้างนอกเลยเขาเลยเช็คบินกันแล้วออกไปข้างนอก
จะขี่รถกลับบ้านกลายเป็นว่ากลุ่มผู้ต้องหา วนมาอีก
และคราวนี้ชักปืนเล็งมาที่ในต้นในต้นวัยสิบเจ็ดปียิงออกมาสามนัด
ไม่โดนต้นเลยนะคะ แต่โดนอุ้มเต็ม อุ้มซ้อนอยู่ท้ายสุดเนี่ย อืม ครับ
เสื้อสีเขียวเห็นไหมคะนั่นคืออุ้ม โดนเต็มเต็มเลยนะคะ
เข้าหนึ่งนัดที่ราวนมซ้ายค่ะ หลังจากนั้นกลุ่มคู่อริก็ขี่รถหนีไป
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุไปร้านอาหารร้านแรกก่อน
เขาบอกเขาไปดื่มกินกันอะเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
เมื่อคืนนี้เห็นว่ากลุ่มของคนตายมากันหกคนนั่งดื่มกินภายในร้าน
อันนี้เจ้าของร้านต้องชี้แจงนะดื่มอะไร กินอะไรนะคะ ครับ
ถ้าไม่ใช่แอลกอฮอลก็ชี้แจงหน่อยเพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์ขายแอลกอฮอล์ให้เด็กอะ
บอกว่าพอมาดื่มกินในร้านเสร็จปุ๊บกลุ่มคนก่อเหตุก็เข้ามาดื่มกินในร้านด้วยเหมือนกัน
จากนั้นคุณจ๋าเลยไปร้านที่สองคือร้านข้าวต้ม
ก็คุยกับเจ้าของร้านข้าวต้มเขาบอกว่ากลุ่มคนตายก็มานั่งกินข้าวต้มปกติ
อยู่กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาวนหน้าร้านแล้วยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วกลุ่มคนตายก็เช็คบินออกไปไม่คิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรงถึงขั้นมีคนตาย
คุณจ๋าแจ่มสีไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
วงจรปิดจับภาพรถมอเตอร์ไซค์ของคนตายเนี่ยขี่นำไป
แล้วก็มีรถของกลุ่มคนเกาะเหตุขี่ตามไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
เมื่อกี้นี้ผ่านไปแล้วเห็นไหมอืมนี่ค่ะรถคนตายขี่ไปแล้ว
แล้วสักพักหนึ่งรถคนก่อเหตุก็ขี่ตามมา นี่ค่ะ ครับ

วงจรปิดอีกมุมนะคะ จะเห็นนาทีที่กลุ่มคนร้ายอะ
ขี่มาประกบแล้วชักปืนยิงนี่นี่จังหวะนี้เห็นไหม
ตีคู่กันมาเลยอะแล้วก็ยิงยิงเสร็จปุ๊บ
กลุ่มคนก่อเหตุก็ขี่หนีไปเลยในขณะที่กลุ่มผู้ตายในรถหยุดแล้ว
แล้วก็จะเห็นจังหวะที่กลุ่มเพื่อนช่วยเหลือคนตายอยู่ข้างถนน
แล้วจะมีเพื่อนหนึ่งคนนะคะวิ่งมาขอความช่วยเหลือที่ร้านอาหาร
ทีมข่าวเราไปที่วัดเขาชาวนาราม ที่ตั้ง บำเพ็ญกุศลศพของน้องอุ้มนะคะ
คุยกับแม่น้องอุ้มแม่เล่าบอกว่าน้องอุ้มเป็นลูกคนที่สามจากพี่น้องห้าคน
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในบ้านเลยแหละเวลาแม่ออกไปทำงานก็ได้อุ้มนี่แหละช่วยดูแลน้อง
อุ้มไม่เคยรู้จักคนก่อเหตุไม่เคยมีปัญหากับคนก่อเหตุเลย
ช่วยรับผิดชอบชีวิตลูกแม่ด้วยแต่ไม่ต้องคิดจะมาขอขมาศพที่วัดนะแม่ไม่ให้เข้า
ให้เขารู้ว่าพ่อแม่เขาสูญเสียลูกเขาจะเสียใจขนาดไหน
ถ้าเป็นครอบครัวเขาเขาทำใจได้ไหมถ้าเกิดพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาถูกยิงวันนี้
หนูอยากให้พ่อแม่เขาติดต่อมา มาถามถ่ายว่างานศพเราอยู่ที่

อันนี้เราเองก็คืออยากหาความเป็นธรรมให้กับลูกสาวตัวเอง จ้ะ

ได้คุยกับกลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกันกับน้องอุ้มคืนวันเกิดเหตุด้วยนะคะ
เขาบอกว่ากลุ่มคู่อริเก่าคือกลุ่มของในพร้อม
กลุ่มของในพร้อมกับกลุ่มของเขาเนี่ยเป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกัน

คือเป็นคนนอกโดยสิ้นเชิงจริงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยนะคะ
คือวันนั้นเนี่ยไปกินข้าวด้วยกันเฉย
อุ้มคือเหยื่อที่แท้จริงเหยื่อที่ถูกลูกหลงเลย
แต่สิ่งที่กลุ่มเพื่อนบอกว่าจำได้ติดตาและแค้นใจมากก็คือ
หลังจากกลุ่มในพร้อมยิงน้องอุ้มแล้ว
มีการหันมามองแล้วยิ้มเยาะเย้ยค่ะ

ทั้งสี่คนอายุสิบแปดปีค่ะ
นายพร้อมมือยิงให้การบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงจุดเกิดเหตุ
เป็นจังหวะขี่รถสวนกับกลุ่มผู้ตายที่เป็นคู่อริเก่ากัน
ได้ยินเสียงด่าพ่อด่าแม่ลั่นขึ้นมา

เลี้ยวรถกลับไปแล้วไล่ยิงเลยเขาพูดแบบนี้เลยนะ

ปืนก็สั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ต

หลังจากที่มีปัญหากับกลุ่มของผู้เสียชีวิตนี่แหละ
อายุสิบแปดมีเงินสองหมื่นซื้อปืนนะคะ
อยากรู้เหมือนกันว่าทำงานอะไรกัน

แล้วก็พกพาอาวุธไปในเมืองโดยไม่ได้มีเหตุอันควร

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยจริงนะคะ